รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเอง ผ่านกองไพ่ทั้ง สาม กองกับการ Pick a Deck
และแน่นอนนะคะว่าเพียงแค่คุณคิดในใจแล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณค่ะ
หัวข้อในวันนี้ที่เพื่อนๆได้เข้ามาเลือกชมและรับฟัง และไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณเลย
นั่นก็คือหัวข้อทำไมกันคะทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักเสียที
เราจะย้ำให้คุณฟังอีกรอบหนึ่งนะคะทำไมกันคะทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักเสียที
แน่นอนนะคะว่าหลายท่านที่เข้ามาอาจจะรู้สึก เหนื่อยใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจ
ความรู้สึกของคุณนั้นจะหมดไปเมื่อคุณได้สื่อสารกับไพ่ของเราในสามสำรับนี้ค่ะ
เราก็จะได้รู้เลยค่ะว่าจุดและอะไรที่มันเป็นปมในใจของคุณ
ที่ทำให้ความรักของคุณนั้นมันไม่สมหวัง
อาจจะเป็นเพราะดวงชะตาหรือกรรมในอดีตชาติหรือเปล่า
ทำนายทายรัก ทำนายทายทัก กับทำนายไทยรัฐ และนี่ก็คือ สามกองไพ่นะคะ ที่เราอยากให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน
อย่างแรงกล้าค่ะเพราะความรักมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะคุณค่ะ
กองทางด้านนี้กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองและกองที่สามค่ะ
ไม่รู้ว่าไพ่กองไหนดึงดูดคุณมากที่สุดหลับตา ปล่อยใจให้จอย
และพลังงานจากไพ่จะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ค่ะ
และสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณจะได้รู้กันเลยค่ะว่าทำไม
พวกคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักกันเสียทีกองนี้นะคะ ถ้าดึงดูดคุณมากที่สุดมารู้ไปพร้อมๆกันค่ะว่าทำไมกันคะ

ทำไมคุณถึงจะยังไม่สมหวังในความรักคะ?
ดูดีขนาดเราๆเป็นเพราะอะไรกัน

เขาเรียกว่าแปดดาบค่ะ
ย้ำคิดย้ำทำนะคะ อยู่แต่ในเรื่องเดิมๆ

คิดถึงแต่ปัญหามีข้อแม้ข้ออ้างเยอะ

เป็นคนแบบค่อนข้างปิดพลังงาน
ไม่ได้เติมเต็มไม่ได้อยากจะรับความรักจากใคร

ตลกมากนะคะ เรามาตลกมากไม่ได้สิ

คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระในชีวิตของตนเองเห็นไหมคะ

คุณเอาดาบเอาปัญหามาบล็อกพลังงาน
แล้วก็เอาตัวเนี่ยตัวประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง

ปกคลุมคุณอยู่คุณไม่มองอะไรเลยค่ะ

ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องจอมปลอม
ที่เรายังไม่สมหวังเนี่ยที่คุณยังไม่สมหวังอะ
คิดไปร้อยอะ action จึงเดียว
เก็ตว่าคุณเลยแบบดูเหมือนอยากมีความรักอยากมีแฟนนะ
แต่แบบใจลึกๆ ก็ยังคงแบบก็กล้ากลัวกลัวกลัวเจ็บปวด
กลัวไปก่อนที่จะได้ศึกษาได้รู้จักใครบางคนด้วยซ้ำ

มันต้องมีพลังงานและปัญหาในอดีตของคุณแน่ๆ

คือคุณอาจจะเคยแบบคาดหวังกับความสัมพันธ์
หรือเคยมีความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังได้มาก่อน
แล้วพอมันผิดหวังไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวัง

อาจจะมองที่คุณพ่อคุณแม่เพื่อนพี่น้อง
ที่เขามีแฟนเขามีความรักแล้วเขาไม่สมหวัง
คุณก็เก็บอันนั้นมาเป็นปมในใจ
คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าอนาคตฉันมีใครสักคนหนึ่งไป

เก็ตไหมพลังงานรอบข้างของคุณมันวนเวียน

สิ่งที่ทำให้คุณต้องบล็อกพลังงานดีๆจากคนรอบข้าง

เออ ไปคุยกับน้องหมาน้องแมวน้องนกดีกว่า
คุยกับคนแล้วมันเจ็บปวดหัวใจจังเลย
พอดูแบบนี้แล้วค่ะแล้วคุณจะแก้ได้ไหมคะ

เราก็ยังคงรู้สึกแบบเคร่งเครียดเนาะ
กับเรื่องของความรักเครียดเหมือนหน้าเอมมี่ตอนนี้เลยเนี่ย
ที่เรามาดูให้กับเพื่อนๆกองนี้
เพราะคุณค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นในตนเองด้วย
พลังงานแต่ละใบที่เราเห็นเลยนะมันเป็นเลขอะไรคะ?

มันเลยทำให้เราเห็นว่าพลังงานของคุณมันวนเวียนอยู่ในที่เดิมๆ

ดังนั้นที่คุณยังไม่สมหวังในความรัก
ก็เป็นเพราะว่าคุณคิดวนไปวนมา
กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่แบบนั้น
มันเลยทำให้คุณย้ำคิดย้ำทำชินไปแล้วคิดไปเรื่อย
มันก็เลยค่อยๆเป็นอะไรคะดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ
คุณก็คิดเลยว่าเฮ้ยที่ฉันยังไม่สมหวังในความรัก
เป็นเพราะว่าไม่มีใครจะมารักฉันจริงหรอก
ฉันเครียดจะแย่ ฉันต้องเจอเรื่องรักซ้อน

หลังจากนี้ค่ะ คุณเลิกคิดได้แล้วนะคะ

เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกคิดลบแล้วค่ะ
ตึงตึงตึงนะคุณต้องจำเอาไว้เลยนะคะ

เรามาดูแล้วว่าทำไมเราไม่สมหวังในความรักสักที

จุดใต้ตำต่อในความไม่สมหวังในความรักของคุณ
ก็คือการมีพลังงานลบ

คนนี้สูงไป คนนี้เตี้ยไป
คนนี้ผมยาวไปคนนี้ผมสั้นไป

คนนี้หุ่นหมีอะไรอย่างเงี้ย get ไหมมัน
เหมือนเราแบบเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆจะขอตีสักทีนึงเลยอะ
พอคุณเลิกคิดเรื่องพวกนี้ได้
บอกเลยค่ะมีเกณฑ์สมหวังในความรัก
เปลี่ยนจากนกมาคุยกับกระต่ายแทนแล้วนะตอนนี้
แล้วคุณก็จะได้คุยกับใครสักคนนึงแล้วคุณเห็นไหมคะ

อ่า ด้ายแดงเขาเป็นพลังงานสื่อสารทางความรักอยู่แล้ว

เราได้แดงบอกว่าอะไรคะ มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาสื่อสารกับคุณ

จะบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็จะดูไม่ดี
ความรักที่คู่ควรกับคุณจะมาในเวลาที่เหมาะสม
หลังจากนี้ไปค่ะรับรองเลยนะคะแต่มันอาจจะช้าหน่อยนะ

หลังจากนี้ภายใน แปด เดือน เราคิดว่าคุณน่าจะเปลี่ยนความคิดบางอย่างคุณได้
ถ้าคุณเปลี่ยนได้คุณพร้อมเจอรักแท้ที่จะรอคุณอยู่ในป้ายหน้าได้เลย
โอเคป่ะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้ฉันยังคิดวน
ก็คุณก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งกว่าจะถึง แปด เดือนนะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละท่านเลย
ถ้าคุณเลิกคิดได้ค่ะมีแต่ไพ่ดีๆเลยอะ
ควีนคาทาก็ขึ้นอะไรดีก็เข้ามาอีกหมด

อันนี้บอกเลยนะคะว่าคุณนะจะต้องไงคะ
อย่าไปคิดนะคะว่าคุณเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีโอเคป่ะ
เนี่ยอย่าไปโทษเลยเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า
หรือเป็นที่อะไรคะ ราศีของดวงดาว
ไปเปลี่ยนเบอร์มาแต่ละทีไม่ดีสักที
ไปมูมาแต่ละที่ไปไหว้ไปขอมาแต่ละอย่าง

คุณไม่ต้องไปทำอะไรไกลโพ้นขนาดนั้นค่ะ
คุณแค่กลับมาบอกตัวเองค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง
รักตัวเองให้มากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองให้เยอะๆ
แล้วคุณก็เตรียมเจอได้เลย อย่าไปโทษโชคชะตานะ โอเคไหม
แต่ค่ะวันนี้คุณอยู่กับทำนายไทยรัฐทั้งที

ไปดูสิคะทำยังไงดีคะให้คุณสมหวังนะครับ

ข้อที่หนึ่งค่ะแต่งบ้านให้สวยแต่งบ้านให้หอมเข้าไว้
อะไรที่รกนะคะ เคลียร์ให้หมด
ข้อที่สองค่ะ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเลือก
อะไรที่เป็นพลังงานไม่ดี คนนี้ไม่ดี เวลานี้ฉันไม่ว่าง

คือคุณต้องทำอะไรให้ตัวเราเองง่ายสบายหอมหวน
ช่วงนี้นะ น้ำหอมจัดเต็มไปเลยนะคะ

เนี่ยสองคาถาสองคาถาคืออะไรคะ
เขาบอกว่าเป็นคนสองคน เป็นคนคนเดียวนะ แต่มีสองหน้า

ไม่ใช่นะคะแต่คือให้คุณมองไปรอบตัวค่ะ

ไม่ต้องไปมูไกลนะทำบ้านให้หอมเมื่อกี้บอกแล้วนะ

มาปิดบังหน้าคุณอยู่เห็นไหม

มองไปสิ มองไปรอบข้างกายคุณสิ
อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังรอคุณอยู่

ดังนั้นถ้าคุณมองแล้วคุณเจอค่ะ
คุณกำเนี่ยดาบคาทาในมือแน่นเลยนะ

ทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักนะคะ

คุณไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความหอมหวน

ก็ดีนะ เก๋ไก่สไลเดอร์นะคะ ไพ่ Oracle อะ รับลม
อะไรบางอย่างที่มันอยู่เป็นความลับอยู่ในใจของคุณเองค่ะ
มันคืออุปสรรคนะ มันคืออุปสรรคแสดงว่าคุณอาจจะมีความคิดเห็นไหม
มันก็เหมือนกันความคิดอะไรบางอย่างที่คุณแอบซ่อนในใจ
ทำให้คุณเป็นไงคะ จมปัก สตั๊กนะ
แต่ละภาษาอังกฤษดีๆนะคะ
มันเลยทำให้คุณยังไม่สมหวังในความรัก

ไพ่น่ารักมากน้องบัฟฟี่นะคะ
น้องควายของเรานะคะ น้องควาย

เขาบอกว่าอะไรคะสัญญาใจ

ว่าอะไรคะ คุณจะเปลี่ยนความคิดของคุณ

อุปสรรคอันนี้ค่ะบางทีมันเหมือนกับวัคซีน
วัคซีนคือการป้องกันถูกป่ะ
ยาไว้รักษาโรควัคซีนเอาไว้ป้องกัน
แสดงว่าคุณต้องสัญญานะคะว่า
ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้
ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นจากคุณหลังจากนี้
จะเป็นเหมือนวัคซีนคอยป้องกันคุณ
ให้คุณไม่ทุรนทุรายให้คุณไม่บล็อกตัวเองอีกต่อไป
เพราะคุณมีอะไรคะ วัคซีนในการต้านความคิดในเชิงลบ
ที่จะสร้างอุปสรรคให้กับความสัมพันธ์ของคุณได้
แต่ก็ในขณะเดียวกันนะคะ เห็นไหม
กองนี้นะ ขอสักนิด ขอสักนิด

เขาบอกนะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะแก้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะ
การจมปลักนะ ขยายมาเป็นเกินขนาด
อย่าจมอะไรดิ่งเกินไปค่ะ
อารมณ์ของคุณเนี่ยนะมันจะไม่มีตรงกลางเลย
คุณจะไม่มีสีเทาคุณจะเป็นขาวกับดำไปเลย
ดังนั้นตอนนี้ค่ะลองขยับตัวเอง
เข้ามาให้ชีวิตของเราเป็นสีเทาๆดูบ้าง
อย่าไปขาวสุดโต่งหรือดำสุดโต่ง
อย่าไปคิดว่าความรักมันจะเจ็บปวดมากๆ

คุณต้องเดินทางสายกลางให้มากนะคะ
เพราะอะไรเกินขนาดมาแล้วมันเป็นคำว่าเที่ยงตรง
พอเป็นคำว่าเที่ยงตรงแสดงว่าถ้าคุณ balance

Toxic เกินไปกับความรู้สึกทางความสัมพันธ์ความรัก

ทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรัก
และนี่ก็เป็นพลังงานภาพรวมของคุณเอง

อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง
กับทำนายไทยรัฐและเอมมี่นั่นเองนะคะ

เอมมี่รออ่านข้อความของคุณอยู่

และสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่สองสำหรับนี้ค่ะ
กับหัวข้อทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักเสียที
จะเป็นเพราะดวงชะตาหรือบ่วงกรรมในอดีตชาติหรือเปล่า
เราลองให้ไพ่สำรับนี้ทำนายกัน

กองนี้หลายคนอาจจะชอบเล่นสวนสนุกไหม
หน้าไพ่น่ารักมาก เหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างเรา
มาดูกันค่ะ คนน่ารักน่ารักอย่างเรา
ทำไมถึงยังไม่สมหวังในความรักคะ
คุณนะเป็นศิลานี number one เลยอะ
ช่วยเหลือคนอื่นเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดีมากๆ
แต่ว่ามักจะผิดหวังอยู่ตลอด
เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยมองอะไรในแง่ที่แบบเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง
เป็นคนผิดหวังง่ายแล้วก็ชอบมองอะไรที่มันผิดหวัง
อะไรที่คุณปล่อยไปแล้วคุณจะรู้สึกเสียดายเสมอ
เป็นคนมีความสุขไหมจริงๆคุณก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง

เจ้าชู้เจ้าเล่ห์เพทุบาย

อาจจะเป็นกรรมนะคะ แต่ไม่ใช่กรรมในอดีตอะค่ะ

แล้วเนี่ยชอบเสี่ยงเรียนรู้ทดลอง

ลองแอบดูหน่อยค่ะทำไมคุณถึงไม่สมหวังในความรัก
ขอขยายนิดหนึ่ง อืม
จริงคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างรักอิสระในตนเองมากๆ
แล้วก็เป็นคนชอบที่จะเรียนรู้
นี่ต้องบอกเลยนะกองนี้เป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าจะไม่ไม่นึกถึงเพลงนี้อะ

ทรงยังแบดแซดยังบ่อย
เกดว่าคุณคือวัยรุ่นฟันน้ำนมอะ

ฉันจะมีตัวเลือกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็มีคนใหม่
เดี๋ยวฉันก็มีคนนั้นคนนี้มาให้เลือก
แต่เวลามันเปลี่ยนไปในแต่ละวันค่ะคุณ
ถ้าวันนี้คุณได้เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ
คุณอาจจะเติบโตมากพอที่จะไม่สามารถเจ็บปวดได้อีก คุณไม่
ไม่ใช่วัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ คุณอาจจะเป็น จะบอกว่าวัยรุ่นฟันปลอมก็เดี๋ยวจะดูแบบน่ากลัวเกินไปเนาะคุณอาจจะเป็นวัยรุ่นฟันผุแล้วกัน เจ็บปวดมาเยอะต้องไปอุดแล้วอุดอีก
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะแต่ก็ยังทำไมคะ
กินน้ำหวานเข้าไปให้มันผุไปเรื่อยๆ
นี่คลิปดูดวงหรือเปล่านะคะ หลายคนก็อาจจะสงสัย
แต่ค่ะที่คุณยังไม่สมหวังในความรัก
เป็นเพราะ การกระทำของคุณเอง
คุณเจ้าชู้ คุณอยากมีตัวเลือก
คุณอยากเลือกและคุณก็ยังรักสันโดษ
ยังอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่เสมอ
คุณยังรู้สึกว่าฉันยังรักอิสระ

ฉันยังมีคนใหม่ๆ มีกิจกรรมใหม่ๆ
หรือมีทางเลือกอื่นๆที่ดีขึ้นมากกว่านี้
คุณรู้สึกว่าในชีวิตที่ผ่านมาของคุณเอง หรือในปัจจุบันของคุณเองเนี่ย
ยังเจอคนที่ไม่ได้แบบถูกจริตมากนัก ถูกใจมากนัก
คุณก็เลยยังอยากเลือกยังอยากเปรียบเทียบอยู่
และเวลาพอเราพูดถึงคำว่าเปรียบเทียบนะคะ
แล้วพอคุณไม่สมหวังบางครั้งก็คือชอบไปเปรียบเทียบกับ
คนรอบข้างอดีตของคุณเองก็ได้

จริงมันก็ดีกว่าตอนนี้อีกนะเก็ตไหม
พอมันเปรียบเทียบไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้
ความรักของคุณมันก็เลยไม่มีจุดสิ้นสุดสักทีค่ะ
ความรักของคุณตอนนี้เป็นเชิงของคู่ขนานเลยอะ
ก็คือเดินขนานกันไปเรื่อยๆ ไม่มีทางมาบรรจบกัน
แต่ค่ะจะทำยังไงให้ความรักของคุณบรรจบกันได้

แสดงว่าคุณจะต้องตายจากเรื่องเดิมๆ
ตายแล้ว นี่ถ้าใครทางบ้านบอกว่าเราจะต้องตายมันไม่ใช่นะคะ
แต่มันคือต้องจบสิ้นจากเรื่องเดิมๆค่ะ
และเรียนรู้ค่ะจากซากปรักหักพังในอดีต
ความรักที่เคยทำให้คุณรู้สึกแย่ไม่โอเคที่มันไม่สมหวัง
บางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้นะคะว่าเออคุณอาจจะแต่งตัวสีสันฉูดฉาดเกินไป
มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแสบตา
เลยทำให้มีอาการหัวใจรู้สึกกระสับกระส่ายตลอดเวลา

เปลี่ยนตัวเองใหม่ยอมรับความเป็นจริงให้ได้มากขึ้น
และต้องรู้เลยค่ะว่าคุณอยากจะเลือกอะไร
ถ้าวันนี้คุณมาดูคลิปนี้และเลือกกองนี้

ว่าความรักที่คุณต้องการจริงๆเป็นแบบไหน
คุณอยากได้คนสไตล์ไหน นิสัยแบบไหน

จะดึงดูดให้คุณได้เจอกับคนคนนี้
แต่อย่างที่บอกนะคุณต้องเรียนรู้จากอดีต
ถ้าในอดีตของคุณเองคบคนใส่แว่นแล้วคุณไม่ชอบ
ดังนั้นตอนนี้ค่ะ คุณต้องจดเอาไว้เลยว่า
ฉันต้องการคนที่ทำเลสิกมาแล้วเท่านั้น

หรือคือคุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรก่อน

เพื่อนบอกว่าเฮ้ยคนนั้นใส่แว่นแล้วน่ารักดี

เฮ้ย คนใส่แว่นน่ารักดี โอเคไหม
เนี่ยเรารู้เลยอะที่คุณไม่สมหวังในความรัก
ก็คือคุณยังไม่ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ

เพราะอะไร คุณเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมไงเรารู้เลยอะ

แต่ตอนนี้มันชัดแล้วไปทำนะไปเขียนเลยค่ะ

อาจจะไม่ตรงกับอดีตการงานสร้างของคุณเองก็ได้

ใช้ชีวิตให้มันชิลๆกับปัจจุบันเข้าไว้
คุณได้แน่แต่ค่ะเราบอกก่อนเราอยากจะแนะนำนะ
คือคือเราแค่งงเฉยอะเพราะว่าพลังงานไพ่ที่สื่อสารมา
คือกองนี้จริงๆอะควรจะมีได้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้คุณอะ
ยังมีความรักที่ดีไม่ได้ไม่ใช่ว่าความรักของคุณ
มันไม่สมหวังหรือไม่ดีนะแต่คือการที่คุณจะเริ่มต้น
มีความรักสักครั้งหนึ่งได้อะคือคุณยังไม่ไม่เลือกที่จะตัดสินใจเลย
ไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่ที่แบบพอเราเลือกที่จะเดินไปทางซ้าย
แต่คุณก็ยังมองไปทางขวา ยังอยากรู้ว่าคนนั้นคนนี้เขาทำอะไรอยู่
มันเหมือนจิตใจคุณไม่ได้อยู่ตรงหน้า
เหมือนบางคนตอนนี้อาจจะฟังคลิปนี้ แต่ก็ยังเปิดดูช่องอื่นไปด้วย
เปิดดูอย่างอื่นไปด้วยหรืออ่านหนังสือไปด้วยก็ได้

คุณลองกลับมานะรวบรวมตัวเองแล้วให้อยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับความรักและเพ่งจิตอธิษฐานไปเลย
ไพ่บอกคุณมาแบบนี้ค่อนข้างชัดมากๆแล้วนะคะ
และรับรองเลยว่าคุณจะได้เจอกับใครบางคน
ที่จะมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคุณอย่างแน่นอน
และนี่ค่ะทำนายไทยรัฐทั้งที

ทำไมคุณถึงไม่สมหวังในความรักคะ

ย้ำกันเข้าไปนะกับกองนี้ค่ะ

มุมมองของคุณที่มองความรักอะ

คุณลองจดได้เลย วันนี้คุณคิดเรื่องความรักอย่างไร

ซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่มาฉันก็เปลี่ยนสเปคฉันแล้ว
นะเนี่ยคือพวกเราใช่ป่ะชาวกองสอง
แล้วเป็นไงคะ เลือกจากการขอพรค่ะ

การขออะการเรียกร้องอะมันง่ายแต่การกระทำมันยากนะ

เพราะเราใส่ใจไงรายละเอียด
คือเราอยากให้คุณสมหวังในความรักสักที

เจ้าชู้มุมกล้องและขอพรอะ

ลองเรียนรู้ค่ะว่าที่ผ่านมาเราเจ้าชู้มาแค่ไหน
หลังจากนี้ค่ะเราจะใช้ความเจ้าชู้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร
จะบอกว่าจะไปเจ้าชู้ต่อไปไม่ได้

ถ้าฉันเจอคนที่เจ้าชู้กว่าเออฉันจะจัดการเขาอย่างไร
หรือว่าคุณก็จะพอคุณเจ้าชู้คุณจะรู้จักคนเยอะพอคุณรู้จักคนเยอะคุณก็จะได้สกรีนเป็นเนาะสกรีนว่าเอ้ยคนนี้นิสัยเป็นอย่างไรการแสดง
แบบนี้คืออะไรนะคะ มุมกล้องเขาบอกว่ามุมมองของคุณอาจจะให้ความปลอดภัยนะ คือรักครั้งหน้าที่คุณกำลังจะเจอสมหวังแน่นอน

จะสร้างความปลอดภัยให้กับคุณ

เออ มาป้องกันไม่ให้คุณได้เจ็บปวด

เพราะว่ากองนี้คุณอาจจะเคย
จะบอกว่าเจ้าชู้ทำบาปทำกรรมไว้เยอะกับคนอื่น
คุณก็เลยเจอใครสักคนหนึ่งที่อาจจะมีความไฟกันได้อะ
อเหมือนแบบมาสู้กันเลยอะ

เฮ้ยมันดีจริงเหรอกับความรักความสัมพันธ์

คุณอาจจะเจอคนที่เหมือนคุณในอดีตอย่าหนีนะ

คุณจะทำให้ตัวเองสดใสมากขึ้นได้อย่างไร

ที่เอมมี่อยากจะสรุปให้กับเพื่อนๆเลยก็คือ

อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่สมหวังในความรัก
เพราะคุณคิดว่าทุกคนเหมือนคุณ
เจ้าชู้เหมือนกันไม่ได้จริงจังกับความรักหรอก

หลังจากนี้คุณกำลังจะได้เจอคนที่สมน้ำสมเนื้อกับคุณอย่างแน่นอน
และเขาคนนี้ค่ะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า
การจำศีลคือการอยู่แต่บ้านเฝ้าแต่เรือน

ฉันจะไม่เดินออกไปเพ่นพ่านที่ไหนแล้ว
เพราะว่าจากวัยรุ่นฟันน้ำนมในวันนั้น
ก็ได้ก้าวมาสู่วัยรุ่นฟันปลอมในวันนี้

เออ มันก็เลยทำให้ความสดใส

อยู่ในบ้านหลังเล็กตรงนี้นะคะ

หลังจากนี้ค่ะ ดูจากทิศทางไพ่แล้วบอกเลยนะ สิบถึงสิบหก เดือน
มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้สมหวังในความรัก
คุณถึงยังไม่สมหวังในความรักกันเสียที
และนะคะ หลายๆคนน่าจะได้คำตอบไปแล้วไม่มากก็น้อยค่ะ
แล้วคุณก็กำลังจะไปปรับตัวปรับใจให้คุณสมหวังในอนาคต
และนี่ก็คือภาพรวมพลังงานของกองที่
เอมมี่จะได้รู้ค่ะว่าคุณกับเอมมี่สื่อสารกันได้
ผ่านไพ่กองนี้นั่นเอง
และนี่ก็คือกองที่สามนะคะกับหัวข้อ
ทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักเสียทีนะคะ

จากความรักในอดิตชาติของคุณหรือเปล่า
ลองให้ไพ่สำรับนี้มาสื่อสารและบอกกับคุณกันดีกว่าค่ะ
แหม สำหรับนี้หลาย ๆ คนอาจจะมองหาความรักที่เร่าร้อนและซาบซ่าก็ได้นะอะ
กองสามมาเติมคำในช่องว่างกันก่อนเลยนะคะ
หลาบงามย่อมมีหนามสาวงามย่อมมีอะไรคะ
เออ ลองมาพูดคุยกันผ่อนคลายพลังงานกันนะคะ
กองนี้ค่ะทำไมคะทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรักสักที
นี่แหละ มีรายล้อมด้วยคนหนุ่มนะ หลายคนเลย
ตายกองนี้ค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มองอะไรแต่ภายนอกอะ คุณน่ะ
รักอิสระมากๆด้วย ยังไม่ได้อยากรับผิดชอบ

แต่ดูแล้วคุณยังเหมือนสนุกกับการใช้ชีวิต
ยังอยากก้าวหน้ายังอยากพัฒนาตัวเอง
ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาก็เติมเต็มคุณไม่ได้
คุณค่อนข้างมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ดังนั้นในแง่ของที่คุณยังไม่สมหวังในความรัก
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เจอคนที่คุณถูกใจ
บางคนอาจจะบอกว่าแค่เรื่องงานอย่างเดียว

จะเอาใครเข้ามาให้ปวดใจอีกทำไมเอมมี่นะคะ
แล้วดูแล้วอะ คุณนี่แบบ ความคิดนะ
คือต้องบอกว่าแปลกกว่าคนอื่นเขา
คนอื่นอาจจะมองว่าเนี่ยเวลามีความรัก
ฉันจะต้องเจอคนที่ดีนะเพียบพร้อม
แต่คุณอาจจะอยากมีคนรักที่เขาทำความสะอาดบ้านได้
เออมันเป็นความคิดที่แบบลึกซึ้งเข้าไปอีกนะคะ
ที่คนภายนอกหรือคนทั่วไปไม่ได้มอง
คุณคือคนพิเศษนะคะคุณก็เลยจะต้องรอนานหน่อยนะ

อดีตที่ผ่านมาของคุณค่ะที่คุณยังไม่สมหวังในความรัก
อุ๊ย อุ๊ยทำไมก่อน อุ๊ยเหมือนใครก็ไม่รู้
อุ๊ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราก๊อปปี้เขาเนาะไม่ได้ไม่ได้นะคะ แต่ก็ต้องอุ้ยอยู่ดี
เนี่ยไพ่คุณนะ คือเราอยากรู้ว่าแล้วอดีตที่ผ่านมาทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรัก
คุณต้องเข้ามาเลือกกองนี้และคลิปนี้ด้วย
คุณน่ะไม่อดทนมากพอที่จะเจอความรักที่ดี
คุณเลือกที่จะเดินออกไปก่อน
เลือกที่จะถอยไปก่อน
ถ้าคุณจะจีบใครสักคนหนึ่งหรือชอบใครสักคนหนึ่ง

เดี๋ยวชอบนี้แป๊บนึงก็เปลี่ยนแล้ว
พลังงานรอบข้างของคุณเองมันก็เลยแบบไม่ได้แบบนิ่งมากเท่าไหร่
และความรักที่ผ่านมาของคุณเองคือต้องบอกเลยนะกองนี้เป็นคนที่ดีกับคนรอบข้าง
คุณจะแบบอวยพรให้คนอื่นให้ความรักของเธอสุขใจ
ไม่ว่าสิ่งไหนให้เธอเข้ากันได้หมดทุกอย่าง
เดี๋ยวฉันจะไปลั้นลากับอย่างอื่นแทน
ลองดูหน่อยค่ะว่าคุณควรทำอย่างไรดีคะ
เพื่อให้คุณสมหวังในความรัก
จริงกองนี้ก็ดูแล้วยังไม่ได้มีบ่วงกรรมมากนักนะ

แต่คุณน่าจะยังแบบดูแล้วเป็นเด็กๆ
นิสัยยังไม่ได้อยากจะรับผิดชอบทางความรักความสัมพันธ์กับใคร
ยังไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว

หมายถึงคนอื่นบอกนะคะ เพราะเอมมี่เป็นคนในยุคนี้นะคะ

ฉันจะไม่เอาเรื่องที่ทุกข์ใจเข้ามา
ข้องเกี่ยวกับชีวิตของฉันเอง
แล้วดูแต่ละใบสิที่ขึ้นมา
เนี่ยคุยเก่งคุยไปเรื่อย
แต่ก็มองว่าตัวเองมีอะไรกั้นกลาง
คือคุณอยากมองอะไรในภาพกว้างมากกว่า
แล้วว่าตอนนี้คุณยังไม่อินกับความสัมพันธ์มาก

คุณก็เลยยังต้องบอกว่าตัวเองยังไม่สมหวังในความรัก

รอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามา
ทำให้แจกันที่มันแตกและล้มเนี้ย
มาก่อร่างสร้างตัวให้มันมั่นคงและแน่นหนา
คุณยังไม่เจอคนคนนั้น คุณเลยรอใครคนนั้นอยู่
คุณรอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาสั่งการ
เป็นผู้นำให้กับความสัมพันธ์ของคุณ
คุณรอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอิสระ

อยากให้เขาเข้ามาเป็นยังไงคะ
ขนนกนะโบยบินไปเที่ยวด้วยกัน

และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณค่ะ
นอกจากคุณยังรอใครคนนั้นนะ
คุณยังอยากที่จะสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่
เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีปัญหา

คุณยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอย่างจริงจัง
คุณก็เลยยังคิดว่าในแง่ของความสัมพันธ์อยากมีแหละ
แต่ตอนนี้ถ้ามีแล้วมันไม่ดีอะฉันยังไม่มีดีกว่า
เพราะฉันยังไม่มีดีกว่าฉันก็เลยขอคุยไปเรื่อย
พลังงานของสามถ้วยค่ะ ที่ขึ้นมาตอนแรกตรงเนี้ย
เอมมี่เลยอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้นะคะว่า
อะไรคือเรื่องที่เหมาะสมกับเรา
หรืออีกแง่หนึ่งก็คือรู้ว่าจริงๆแล้วอะ
ตัวเองต้องทำอะไรต้องโฟกัสอะไร
ถ้าในตอนนี้คุณกำลังคิดว่า
ฉันมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์
ขอให้คุณคิดเอาไว้เลยนะคะว่า

เพราะคุณกำลังจะสมหวังกับความรักแล้ว
นี่มาทุกเชื้อชาติเลยจริงนะ

สิ่งที่คุณคิดว่าฉันจะมีความรักที่สดใสสมบูรณ์แบบ
ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบสำหรับคุณ

รอให้คุณสร้างฐานะให้ได้ก่อน

เพราะว่าคุณจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปตลอด

ทีนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราขอขยายหน่อยกับสามถ้วยที่ขึ้นมาเนาะ
การเป็นเพื่อนการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างเยอะๆ
ทำให้คุณได้รู้ตื้นลึกหนาบาง
คนกองนี้ค่ะอาจจะไม่ได้มีเพื่อนเป็นเพศเดียวกันเยอะ

แต่หมายถึงว่าคุณจะมีเพื่อนต่างเพศ
ทำให้คุณรู้ว่าเออถ้ามีคนลักษณะเนี้ยที่เราชอบนะ
คุณจะเปรียบเทียบคนคนนั้นให้เหมือนเพื่อนของคุณ
ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อุ้ยต้องชอบแบบนี้แน่เลย

การสร้างความรักความสัมพันธ์ของคุณ
มีความคิดบางอย่างที่ทำให้คุณคิดลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป
ความรักของคุณที่ยังไม่สมหวังอะ
มันเป็นเพราะว่าซับซ้อนเกินไปข้อแรกนะ
อีกอันนึงก็คือคุณยังรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากรับผิดชอบ
แต่ถามว่าแล้วคุณจะมีได้ไหมนะคะ ชัดเจน
แทบจะไม่ต้องเปิดต่อเลย คุณมีได้นะคะ
เมื่อไหร่ challenge และท้าทายกันไปนะ

ถ้าคุณนะหรือใครสักคนหนึ่งที่คุณได้แอบชอบอยู่
หรือใครสักคนหนึ่งที่คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์

กองนี้นะ ได้แน่ๆ พูดเลยนะ
เปลี่ยนแปลงเช่นย้ายบ้านนะโปรโมทย้ายงาน
หรือบางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยกำลังจะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถ
เนี่ยจับตาเลยค่ะ บอกเลยไม่เกิน เก้า เดือนได้แน่นอนนะคะ
แต่ค่ะ เมื่อคุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐนะคะ
เราก็จะมาดูเพิ่มเติมให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาเลือกกองที่สามนี้ค่ะ
ทำไมคะทำไมคุณถึงยังไม่สมหวังในความรัก
เปิดด้านนี้ได้ไหม เปิดด้านนี้ได้ไหม
ทำให้คุณรักสันโดษอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเองอิสระในตัวเองมากกว่า
คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์บางครั้งมันต้องขึ้นอยู่กับการแลกเปลี่ยนบางอย่าง

ถ้าฉันให้เธอแล้วเธอไม่ให้ฉัน ฉันรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความรัก
บอกแล้วว่าคุณเป็นคนคิดอะไรที่มันแบบลึกซึ้งนะคะ
คุณรู้สึกว่าที่คุณยังไม่สมหวังในความรักเพราะคุณอาจจะขาดกำลังใจ
ขาดคนที่จะคอยบอกคุณว่าอะไรคะ
Fighting สู้เขาไว้นะ
ขาดคนที่จะมาประคับประคองคุณ
ให้คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันเสถียรมากขึ้นดีมากขึ้น

คุณเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วบอกว่า

ฉันคุยกับเพื่อนฉันสนุกกว่าอีก

ที่คุณยังไม่สมหวังในความรักเดียวดาย
เพราะบางครั้งค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่

สมหวังในความรักได้ค่ะ คุณต้องชัดเจนกับตัวเองว่า
ฉันพร้อมแล้วที่จะดูแลความรักที่ดี
และความรักที่กำลังจะเข้ามาชัดเจนนะ
คุณต้องเผด็จการกับตัวเองก่อนนะ
เมื่อกี้บอกแลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนความไม่พอใจค่ะ
อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้ตรงใจเรา

คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะมีดีตรงนี้ไม่ได้

ทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันลองลดนะ
ลดในเรื่องของความคาดหวังนะคะ
หรือสเปคที่มันเวอร์วังเกินความจำเป็น

เราบอกแล้วค่ะ ด้วยพลังงานไพ่ของคุณเองอะ
คุณมีโอกาสเจอได้จริงๆ

การเริ่มต้นครั้งนี้มันเป็นความหวังที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ
และกองนี้ค่ะ ที่ตอนนี้คุณยังไม่สมหวังในความรัก
เราเชื่อมั่นเลยค่ะว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักที่จะทำให้คุณสมหวัง
ถ้าไพ่สื่อสารกับคุณจริงๆแล้วเราว่าตอนนี้คุณรู้แล้วแหละ
ว่าคุณกำลังจะพบกำลังใจดวงน้อยๆคนใหม่
ใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งที่หายไปของชีวิตของคุณ
และแน่นอนนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆกองที่ สาม นี่เป็นพลังงานภาพรวม

แต่ถ้าใครเลือกกองนี้แล้วตรงใจคุณ

ไม่ได้มีกำหนดเวลาแต่อย่างใดนะคะ
ดังนั้นถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เมื่อไหร่
แสดงว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ
และอย่าลืมค่ะคุณสามารถกลับมา
พบกับทำนายไทยรัฐและเอมมี่โฮโร

และถ้าใครชอบหรือต้องการให้ทำคลิปแนวไหน
Pick a Deck หรือ Pick a Card หัวข้ออะไร

แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า